ตัวนะคะเชื่อว่าเป็นผลบุญกุศลที่เราทำมาตลอดนะคะทั้งกับคนกับสัตว์เนี่ยแหละค่ะ
โดยเฉพาะน้องหมาที่บ้านแม่สู่เนี่ยหมาเต็มไปหมดเลย
สามียังต้องมาช่วยเลี้ยงเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าทราบว่าเว็บที่เราเสี่ยงโชค
คนถูกรางวัลที่หนึ่ง บุญภาวาสนาส่งแบบนี้นะคะ
นางก็ได้แต่หวังใจนะคะว่าอนาคตเนี่ยค่ะต้องเป็นฉันบ้างแหละที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งแม่สู่บอกด้วยนะคะว่าเงินจากการถูกรางวัลก็จะเอาไปต่อยอดในการทำบุญนะจ๊ะ
ส่วนใครอยากมีโชคแบบแม่สู่บันเทิงไทยรัฐก็เลยรับหน้าที่ไปถามแม่สู่หน่อย
แม่สุจ๋างวดนี้ว่ากันไปแต่งวดหน้ายังไงจ้าอะไปฟังเสียงแม่สุหน่อยจ้าแม่บอกหนูหน่อย

ต้องขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะคะ ท่านคงรู้ว่าพี่ทำบุญเยอะ แล้วก็ต้องเอาเงินไปช่วยช่วยน้องหมาตามสถานที่ต่างๆ
แต่ตามทางอะไรแถวบ้านถูกไม่ถูกทำอยู่แล้วจ้ะ
ทำบุญด้วยอะไรคะถึงได้ถูกขนาดเนี้ยแม่หรือว่าแม่คิดว่ามันเป็นผลบุญที่เราทำมาตลอด
มันก็คงด้วยแหละแต่ก็คือ ในเว็บไซต์ที่คุณแม่จิ้มไปอะ ค่ะ
งวดนี้เขามีรางวัลที่หนึ่งรู้แม่ยังนึกทำไมมันใกล้ตัวแม่มากเลยแต่แม่น่ะดวงบุญเราได้แค่วันรางวัลที่สาม
คนซื้อเราก็หวังนะคะ คุณแม่มีเลขตัวใหม่ยังคะงวดนี้
ดวงมันก็ทำให้เราจับอะไรอย่างนี้จ้ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณผู้ชมแฟนบันเทิงไทยรัฐตามติดพี่แจ๊กกะลีน

ฉันถามตั้งแต่ตอนพึ่งหลวงตอนนั้นแล้ว

คุณผู้ชมแม่สุนารีคว้ามงลงดวงเฮงไปเลยนะคะ

ความเจ็บปวดจากงวดที่แล้วยังไม่ทันหายงวดใหม่มาอีกแล้วจ้านะคะ

งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
พี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดนี้อายซื้อเบาเด้อ

คักอีหลีไม่ถูกเลยค่ะ
เลขที่พี่มนต์สิทธิ์นะคะชื่นชอบมีหลายตัวคุณผู้ชม

พี่มนต์สิทธิ์น่าจะไลน์หาพี่สุนารีบ้าง

จริงเขาชอบหลายตัวแล้วก็ชอบนี้มากที่สุดนะคะ

แต่งวดก่อนเขาก็ถูกนะ

แต่พี่สุนารีนี่งวดที่แล้วพันกว่าใบนะ
รอดูงวดนี้นะว่าจะไปจบที่กี่ใบ